แต่ผมคิดว่าคนที่คนที่ ฟังไม่ทัน

เมื่อช่วงก่อนเราเข้ารายการเนี่ยนะ

ผมว่าถ้ามีเวลาลองลองเอามา

ใช่นี่กำลังจะหยิบยก สิบสอง นาที

ทำไมถึงต้องยิงคนเหตุใดต้องยิงเด็กเหตุใดต้องยิงพนักงาน

ฟังเสียงของผู้ต้องหาในขณะที่โฟนอินเข้ามา
ในช่วงของการแถลงข่าวเต็มกันอีกครั้งหนึ่ง

ช่วงนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะครับ
ได้ยินไหมก๊อฟได้ยินไหม ได้ยินครับท่านครับ อ่า
ก๊อฟอยากอยากจะพูดอะไรก็พูดได้เลยนะครับพูดได้เลยครับต่อหน้าสื่อมวลชน
กับทางทางท่านผบตรท่านท่านรองผบทุกท่านครับ ตอนนี้สื่อมวลชนก็ฟังอยู่นะครับ

หมายให้นักข่าวอะ
ตัวครับ เกิดจากปัญหาส่วนตัวครับ
ปัญหาอะไรที่ที่ทำให้คุณก๊อฟถึงตัดสินใจ

ต้องการทองแล้วทำไมถึงต้องมีการก่อเหตุยิงผู้อื่นด้วยอะคะ
เดี๋ยวก๊อฟเดี๋ยวจะให้ผู้สื่อข่าวมาถามตรงนี้ใกล้ๆนะก๊อฟนะ
รศัพท์อยู่ในมือผบแล้ว ครับถ้าเสียงตรงนี้จะชัดครับ
ค่ะ คุณก๊อฟได้ยินนะคะ ครับ ค่ะ เอ่อในเมื่อเมื่อกี้บอกว่ามีเหตุผลส่วนตัว
เรื่องหนี้สินแหละว่าทำไมถึงต้องมีการยิงผู้อื่นด้วยอะคะ
การการยิงผู้อื่นคือ ต้องการยิงเพื่อเอ่อ วิ่งไปภูเขาด้านหน้าด้วยวิ่งไปเลย ไปจับโทรศัพท์
การยิงเพื่อเปิด เปิดทางหรือว่าให้กลัวครับ วาง วางคือคือต้องการแค่จะเอาไปเอาของ
การคิดไปล่วงหน้าไว้ประมาณสองถึงสามวันครับ
วางวางแผนไว้แล้วที่จะก่อเหตุที่นี่เลยใช่ไหม

เอ่อ มีเหตุมีเหตุมีเหตุผลขัดแย้งว่ามี ความส่วนตัวกับคนในร้านทอง
เกี่ยวข้องอีกไหมคะ อ่าไม่มีครับ ในส่วนตัวคุณก๊อฟเองค่ะ ปัญหาการเงินหรือว่าหนี้สินที่ที่บอกเนี่ยค่ะคือ

ค่ะ ได้ยินไหม
อะ มาแล้วมาแล้ว ก๊อฟเดี๋ยว
สักครู่นะ ครับท่านครับ เหมือนกัน ให้เขาว่าถามเองก่อนก็ได้ อะค่ะ เอาตอบขอ
เอ่อ ของผู้หญิงเนี่ยครับคือตอนที่ผมได้ ขึ้นไป คือ
ตอนตอนตอนที่ผมเนี่ยได้ขึ้นไปที่ ตู้กระจกเนี่ย
ถุงมือครับที่ว่าใส่อยู่เนี่ยมันเข้าไปขัดในโกรธปืนครับ
แล้วพอผมดึง ดึงจะพยายามดึงถุงมือให้ขยับออกเนี่ย
มันได้ยิงออกไปอีกสองนัดครับคือเหมือนแบบมันมันมันกระตุก
มัน ส่งมือเข้าไปพันไกลปืนนะครับ
แล้วทำไมเห็นเด็กไหมคะเห็นเด็กแล้วถึงทำไมยิงเด็กนะคะ
เด็กเด็กนี่ผมไม่เห็นนะครับคือผมยิงรอปภเพื่อเปิดทาง
แล้วก็ผมคาดว่าลูกกระสุนน่าจะฉลับไปโดนเด็กครับ
ตรงนี้ผมต้องไม่ได้ตั้งใจครับเรื่องการยิงเด็กนะครับ
ตรงนี้ผมขอผมขอเสียงใหม่ได้ไหมครับพอดีว่าเสียงมันไกลแล้วมันกล้องนะครับ
ว่าไงนะ เอ่อผู้สื่อข่าวถามว่าก๊อฟไม่รู้เราไม่รู้สึกผิดเลยเหรอ?
รู้สึกสำนึกครับสำนึกและผิดครับตั้งพอดูข่าวแล้ว ลูกกระสุนที่ว่าไปโดนเด็กนะครับ
รู้สึกสำนึกและก็เสียใจกับการกระทำครับ
ได้ยินไหม
รู้สึกสำนึกรู้สึกสำนึกแล้วก็เสียใจกับการกระทำครับ
หลังจากที่ยิงเสร็จแล้วทำไมถึงกลับไปใช้ชีวิตแบบสุขสบาย

คือผมก็พยายามทำตัวให้เป็นปกติครับ
ก็คือไม่ไม่ไม่ไม่ได้คิดหนีไม่ได้คิดอะไรครับก็ก็คือแต่ว่าในใจทุกครั้งที่เห็นข่าวก็เสียใจกับการกระทำครับ
เออครับคำถามตรงนี้ผมไม่ได้ยินนะครับ
ครับก๊อฟผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมถึงต้องยิงเปิดทางยิงเปิดทางเสร็จแล้วทำไมถึงต้องไปยิงยิงคนด้วย

แค่ยิงขู่ก็พอแล้วถ้ายิงเปิดทางที่ที่ก๊อฟพูดเมื่อสักครู่

ได้ยิงไปที่ตู้กระจกทอง สองนัดแต่ผมไม่ไม่คิดว่าลูกกระสุนเนี่ยจะ ไปโดนผู้หญิงเนี่ยพนักงานครับ
แล้วก็พอเจอผู้ชายกับผู้หญิง
พอเหมือนกับว่ากระทำไปแล้วมันเหมือน
มันมัน เหมือนกับว่ามัน
อยากพูดอะไรถึงผู้สูญเสียในที่เกิดเหตุบ้าง
ที่ตายเสียชีวิตสามศพ
แล้วก็บาดเจ็บอีกสี่ สี่ราย

ได้ยินครับได้ยินครับท่าน ก็อยากจะ
ก็อยากจะ

กล่าวคำว่าเสียใจขอโทษ
กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
โดยเฉพาะน้องไตตัน

พนักงาน แล้วก็ทุกคนที่ผมได้
ได้ยินค่ะ

ก๊อฟ ครับท่าน
ผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมถึงต้องใช้ท่อเก็บเสียงด้วย
ในครั้งนี้แล้วท่อเก็บเสียงซื้อมาจากไหน
ข้อเก็บเสียงนี่สั่งมาจาก เพื่อนรุ่นน้องในเน็ตครับ
แล้วทำไมต้องใช้ที่เก็บเสียงด้วยใช้ปืนธรรมดา
ต้องการลดความต้องการลดเสียงไม่ให้มันเสียงดังครับท่าน
และต้องการให้ทุกคนตนกครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่ามันขัดแย้งกับการยิงเปิดทาง
อีกประชาต้อง
ครับท่าน

หลังจากเกิดเหตุแล้วคิดที่จะมอบตัวไหม
ใครไม่ได้ ไม่ได้คุยอะไรกับใครทั้งสิ้น กะว่าหลังวันที่ยี่สิบสี่ ผมจะมอบตัวครับ ประมาณวันที่ยี่สิบสี่ครับผม

เอ่อผมมีภารกิจที่โรงเรียนอีกที่หนึ่งที่ผมจะต้องจะต้องทำให้นักเรียน
ครับ งั้น ผมขออนุญาตท่าน ผู้ บัญชาการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้นะครับท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอคำถามสุดท้ายนะครับ

ก๊อฟ ตอนที่ตอนที่เข้าไปเนี่ยการยิงปืนนัดแรกเนี่ยมันตั้งตั้งใจยิงหรือปืนลั่น
เออนัดแรกตั้งใจยิงครับท่าน
เพราะอะไร เพราะอะไร
เขาต้องการที่จะยิงเพื่อเปิดทางครับ
เปิดทางไปเก็บเสียง เพื่อไม่ให้ใครต้อง
นั่นแหละครับก็เป็น
เกือบทั้งหมดแล้วของการตอบคำถามหลังจากที่ทางผู้ต้องหานะฮะได้โฟนอินเข้ามา
คือผู้ต้องหาอยู่ที่กองปราบการแถลงข่าวอยู่ที่สตช.
พบตรก็เปิดให้ผู้ต้องหาได้โฟนอินเข้ามานะครับ
แล้วก็พบตรก็รับคำถามจากสื่อเป็นผู้ที่ถามคำถามต่อผู้ต้องหาเองนะครับ
เมื่อกี้มีอีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายที่ผู้สิทธิ์ข่าวถาม
คือตั้งใจจะยิงตัวตายหรือเปล่าหลังก่อเหตุนะครับ
แต่ว่า ทางด้านผู้ต้องหาก็บอกว่าไม่ได้เป็นไปตามข่าวนะครับ
ส่วนปัญหาทั้งหมดผมสรุปว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ
แล้วผู้ต้องหาก็บอกขออนุญาตอีกครั้งนะครับ

พบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

งั้นจบการโฟนอินจากผู้ต้องหา
โฟนอินมาจากกองปราบนะครับ